คุณผู้ชมฮะถ้าอยู่บ้านเหลียวซ้ายแลขวาหน่อย

ว่ายังดีกับเราอยู่หรือเปล่า
เพราะว่ามีปัญหาเพื่อนบ้านกันอีกแล้วนะครับ

บุกเข้ามาถึงในบ้านของอีกคนนึง

เพราะว่าโมโหในเรื่องของเสียงสุนัขเห่า
ในเรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ไม่พอใจ
จนเกือบจะเป็นเหตุฆาตกรรมหมู่แล้วนะ

ซอยจรรย์สนิทวง๘๓เขตบางพลัดกรุงเทพ
มีนายวิทยาสุกีรักวิทยา

ยืนถือปืนและรอมอบตัวอยู่

เป็นพ่อแม่ลูก
คือนายกิติศักดิ์แย้มวันเพ็ญอายุ สี่สิบ ปี

นางวันนาภรรยาศีรษะแตก
และเด็กชายชัชนินอายุ สิบเอ็ด ปีลูกชาย
กระสุนเฉียวบริเวณลำคอ

สองบ้านนี้เขาอยู่ใกล้เคียงกัน

นายวิทยาสุกีรักวิทยาอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยไม่พา
ไม่พอใจที่บ้านของนายกิติศักดิ์ที่เลี้ยงหมา

และไม่พอใจที่บอกว่านายกิติศักดิ์เนี่ย
ชอบเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ในวันเกิดเหตุนายกิติศักดิ์
แล้วก็ครอบครัวที่รอดชีวิตมาได้อย่างวุดหวิดนะ

ขณะที่ครอบครัวของพวกเขากำลังจะออกจากบ้าน
นายวิทยาเพื่อนบ้านเนี่ย
ถือปืนตรงมาจ่อที่หัวของเขาเลย

แล้วกิติศักดิ์ก็พยายามที่จะยื้อแย่งปืนจากนายวิทยา
แต่นายวิทยาสะบัดมือออก
แล้วจากนั้นนายวิทยาก็จะไปยิงภรรยาของนายกิติศักดิ์คือนางวรรณภา

แต่กระสุนพาดไปถูกลูกของนางวรรณภาคือเด็กชายชัชนินอายุ สิบเอ็ด ขวบ
จากนั้นนะครับก็จะมายิงซ้ำนางวรรณภา
แต่กระสุนด้านอีก
คุณดูสามคนในครอบครัวนี้
โชคดีตรงที่ว่ากระสุนปืนมันด้าน

แต่นายวิทยาผู้ก่อเหตุก็ใช้ปืนตีศีรษะของนางวันนาวรรณภา
ฟังเสียงช่วงจังหวะชีวิตช่วงวินาทีชีวิต
คุณกิติศักดิ์เนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังกันนะครับ ออกมาจากบ้านแล้วก็ปืนมาจ่อหัวผมสองนัดแต่ว่าลูกกระสุนมันไม่แตก พอคว้าปืนได้นัดที่สามเขาสะบัดเขาเขาสะบัดปืนหลุดเขาก็ยิงนัดที่สามเข้าเอวแต่ว่ากระสุนมันไม่เข้า แล้วก็วิ่ง ลูกผมคนที่สองกำลังจะไปเดินขึ้นเบาะมอไซค์
ผมก็เห็นว่าลูกโดนยิงก็เลยวิ่งออกมาเขาก็วิ่งเข้ามาในบ้านผมแล้วก็จ่อจ่อท้องเมียผมพอกระสุนมันไม่ลั่นเขาก็เอาด้ามปืนตี

ก็แย่งกันชุนละมุนหลานผมเห็นว่า
ได้ยินเสียงว่ามันเสียงอะไร

ผมก็แย่งปืนได้แล้วก็เอาไปฝากไว้ที่พี่อีกคนนึง

ไม่งั้นถูกยิงตายยกครัวนะฮะ

มีเรื่องบาดหมางกับครอบครัวนี้

เพราะว่าสุนัขของครอบครัวนี้ชอบเห่าเสียงดัง
น้ำซ้ำตัวคุณกิติศักดิ์เนี่ย

ในวันเกิดเหตุจึงเดินไปตักเตือนแล้วนะ

นายวิทยาจึงเข้าไปหยิบปืนที่ซื้อมาไว้เนี่ย

ในบ้านของนายกิติศักดิ์เลย

และพกพาอาวุธปืนนำตัวดำเนินคดี

ถึงได้บอกเหลียวซ้ายแลขวากันซะหน่อยสิ

บางคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยถูกใจกัน